มีเหตุการณ์ที่ก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นเหตุการณ์นี้ค่ะ

คุณครูบอกว่าเขาอยู่ในบ้านพักครูนะ
อยู่ดีมีคนร้ายพยายามจะเข้าไปในห้องพักครู
คือทั้งงัดทั้งแบบพยายามจะเข้าไป
ครูเห็นตะโกนถามว่าใครมันก็วิ่งหนี
ครูก็เปิดประตูออกไปดูเห็นหลังอยู่

ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิด
พอไปดูแล้วเนี่ยโอ้โห ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุมาแล้วตั้งหลายครั้ง
แล้วปัญหามันอยู่ตรงนี้คุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
คือน้าสาวของชายวัยรุ่นที่ก่อเหตุคนนี้
เขาบอกว่าหลานชายเป็นโรคจิต
มีอาการทางจิตทางประสาทก่อเหตุมาแล้ว
หลายครั้งตำรวจจัดทีมนักจิตวิทยา
ประเมินสภาพจิตแล้วสุดท้ายก็ปล่อยตัวออกมา

ไม่ได้แล้วปล่อยตัวออกมา
แต่ปัญหามันก็คือว่าแล้วมาก่อเหตุแบบ
หลายครั้งมากนะใน พื้นที่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าครับ
เขาก่อเหตุในลักษณะไหนยังไงบ้างนะคะ
แต่อันนี้เป็นภาพที่คุณครูเขาโพสต์ไว้นะคะ
คุณครูเขาเป็นคุณครูในโรงเรียนจังหวัดตาก

ห้องถูกงัดห้องถูกลื้อค้นด้วยนะคะ

ทุบประตูพยายามจะเข้าไปในห้อง
ครูคนนี้ก็เลยตะโกนถามว่าใคร

ผู้ชายคนนี้วิ่งหนีวิ่งไปเร็วเลย
ครูคนนี้ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยอ๋อรู้แล้วว่าเป็นใครก่อเหตุ

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงนะคะ
ช่วงเช้าเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ
คุณครูท่านนี้ก็อยู่ในบ้านพักครูอยู่คนเดียวชั้นสอง

แล้วก็พยายามจะงัดประตูเข้ามา
ครูก็ตัดสินใจวิ่งลงมาจากชั้นสองนะคะ
แล้วก็ทุบประตูจากด้านในย้อนกลับไปเหมือนดันกลับ

คุณครูท่านนี้ก็เลยเปิดประตูออกไปดู
เห็นคนร้ายเป็นผู้ชายวิ่งเห็นหลังไวออกไปค่ะ
คุณครูบอกว่าโอ้โหมานึกย้อนเหตุการณ์นะ
จริงแล้วก็ไม่ควรเปิดประตูออกไปดู
ถ้าคนร้ายมีอาวุธหรือมากันหลายคน
มันก็อันตรายนะพอเปิดประตูออกไปดู

ใช่ถ้ามันวิ่งย้อนกลับเข้ามาในบ้านมาทำร้ายครู

คุณครูบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
เห็นหลังผู้ชายวิ่งไปไวหนีไปเนี่ยนะคะ
คุณครูก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของโรงเรียน

แล้วนักเรียนที่โรงเรียนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ผู้ชายคนนี้โอ้ยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
เคยไปแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยหลายครั้งหลายเหตุการณ์
คุณครูบอกว่าจากเหตุการณ์นี้ครูเองก็ไปแจ้งความเอาไว้นะคะ

ตำรวจเคยจับตัวผู้ชายคนนี้มาแล้วด้วย
แล้วก็มีใบส่งตัวไปตรวจสุขภาพจิต
ที่โรงพยาบาลท่าสองยางจังหวัดตาก
กำนันตำบลแม่อุสุได้นำตัวชายคนนี้
ไปมอบให้กับตำรวจภูทรท่าสองยาง

แต่ล่าสุดตอนนี้ที่มาก่อเหตุกับคุณครูสิบเจ็ดแล้ว
ก็บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กันยายนปีที่แล้ว
ผู้ชายคนนี้ขึ้นไปบ้านพักของเด็กผู้หญิง
ช่วงเที่ยงคืนจะไปลักทรัพย์อะค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าจะไปก่อเหตุไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กด้วย
แต่น้าสาวของผู้ชายวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ก็อ้างว่าหลานเป็นมีอาการทางจิตทางประสาท
เวลาทำอะไรลงไปไม่รู้ตัว

แล้วก็ตำรวจก็พอให้ไปประเมิน
สุขภาพจิตของวัยรุ่นคนนี้ที่ก่อเหตุ

คือไอ้ที่ไปก่อเรื่องก่อราวกับชาวบ้านแล้วเขาแจ้งความเนี่ย
ก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดี
ด้วยเหตุผลก็คือมีอาการทางจิตประสาท

แต่ที่คุณครูเขาติดใจมากขึ้นไปอีกก็คือ
เวลาไปก่อเหตุในโรงเรียนนี่แหละ
ปรากฏว่าพอซึ่งตอนนี้
พอซึ่งไม่อยู่แล้วตอนนี้ไม่เคยแจ้งความเลย
คือครูเขาได้โพสต์ข้อมูลเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
โพสต์ว่ามีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับโรงเรียน
อยู่หลายเหตุการณ์นะสี่ห้าเหตุการณ์นะ
อย่างเช่นหนึ่งเอามีดขนาดใหญ่
ขึ้นมาไล่ฟันเด็กหอพักหญิงตอนประมาณสองทุ่ม
เตียงและประตูเป็นรอยมีดฟันนักเรียนวิ่งหนีออกวิ่งหนีออกนอกหอพัก
วงเล็บแจ้งพอแล้วแต่พอไม่เอาเรื่อง
สองขโมยรถมอเตอร์ไซค์ในโรงเรียนตอนตีหนึ่ง
วงเล็บแจ้งผอแล้วแต่พอไม่เอาเรื่อง
งัดบ้านพักครูหลังเก่าประตูเสียหายทุกห้อง
ข้าวของกระจุยกระจายวงเล็บแจ้งพอแล้ว
แต่พอไม่เห็นจะทำอะไรเลย
งัดกระจกหน้าต่างใต้อาคารมัธยม
เข้าไปขโมยนมที่เตรียมไว้จัดวันเด็ก
วงเล็บแจ้งพอแล้วแต่พอเฉย
เข้าใจนะว่าพอก็คนต่างถิ่น
เขาคงไม่อยากมีเรื่องกับเจ้าถิ่น
รักตัวกลัวตายใครก็รักชีวิตตัวเองอะเนาะ
ก็ห้าขโมยของหอพักหญิงตอนปิดเทอม
วงเล็บแจ้งผอแล้วแต่ผอไม่อะไร

ใช่ค่ะ แล้วก็มันมีเหตุการณ์ปีที่แล้ว

ขึ้นไปบ้านพักของเด็กผู้หญิงช่วงเที่ยงคืนจะลักทรัพย์
ก็ตำรวจไปประเมินสุขภาพจิตก็ปล่อยตัวออกมาอีกค่ะ

ทางโรงเรียนไม่มีผอแล้วนะคะ

ใครเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งความกันเอง
หลังเกิดเหตุคนร้ายรับสารภาพว่า
ซุ่มรออยู่หลายชั่วโมง ครับ
จนเห็นครูและทหารที่เข้าเวรกลางคืนออกไป
ก็เลยเข้ามางัดบ้านพักครู
งัดจนลูกบิดประตูพังอะค่ะ
แล้วคือก็โรคจิตแต่เขาก็วางแผนนะ
คือไปนั่งรอดูรอจังหวะ
ดูแล้วก็เข้าไปก่อเหตุอะไรแบบนี้

เพราะว่าเป็นโรงเรียนในหมู่บ้านกะเหลี่ยงนะฮะ
ที่ตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
คุณครูก็เลยบอกคราวนี้พอที่ว่าไม่เคยแจ้งความไม่อยู่แล้ว

คือเรื่องนี้มันต้องตามกฎหมายให้เคร่งครัด
ก็คือญาติพี่น้องที่เป็นผู้ดูแล
คุณต้องมีส่วนในการรับผิดชอบไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่เข็ดหลาบ

ลูกหลานฉันสติสตังค์ไม่ดี

แล้วก็ปล่อยไปทั่วอย่างนี้อันนี้ไม่ได้

ต้องดูแลนะคุณต้องรับผิดชอบนะครับ

คือคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบในฐานะผู้ดูแลนะครับ